ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามที่ต่างกันบ้างนะคะ
มีรถกระบะคันหนึ่งค่ะขับขึ้นสะพานถนนมอเตอร์เวย์

ยังไม่ได้มีการเทพื้นสะพาน

ที่รถเนี่ยไม่ร่วงตกลงไปที่ด้านล่างค่ะ

ทะเบียนพพนหนูห้าห้าหนึ่งเจ็ดนครราชศรีมา
เนี่ยค่ะไปติดค้างคาอยู่ระหว่างคานสะพานถนนมอเตอร์เวย

ยังก่อสร้างอยู่เลยอยู่ที่ตำบลกุฎน้อยในอำเภอศรีคิ้ว
ก็ค้างอยู่บนนั้นสูงจากพื้นประมาณหกเมตรนะคะ
คนขับเป็นข้าราชการบำนานอายุหกสิบปีก็ได้รับบาดเจ็บ
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อย
มีอาการมืนงงยังให้การอะไรไม่ได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลศรีคิ้วแล้ว
ตำรวจศรีคิ้วคาดการณ์ว่าคนขับคงไม่ชำนาญทางอะค่ะ
ก็ขับรถขึ้นสะพานเพราะไม่เห็นว่ามีเครื่องกั้น
ก็เข้าใจว่าเออสะพานนี้ขึ้นได้ก็ขับขึ้นไป
แล้วก็กลายเป็นว่ามาเจอสภาพสะพานขาดอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอถ้าอาการดีขึ้นแล้ว
ก็จะมีการสอบปากคำผู้บาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งวันนี้
ไปดูกันที่ฉะเชิงเซาต่อเลยนะคะ
บนถนนจรรยานนท์ตำบลบางวัวจับภาพเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ของนายพรเทพตรีเหล็กเพชรพร้อมลูกชายอีกสองคน
ขี่พุ่งมาชนท้ายกระบะอย่างจังเลยค่ะ
ทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนที่ถนนมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ ห้าสิบ ในตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงเหมือนกัน
มีรถชนท้ายกันสามคันรวด
เขาขับรถพาครอบครัวกลับเข้ากรุงเทพค่ะ
พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่รถคันหน้าเขาเกิดเบรกกระทันหัน
ตัวเขาเองก็เบรกไม่ทันก็ชนปั้งเข้าไปเต็มที่เลย
คนในรถเนี่ยบาดเจ็บกันไปสี่คนนะคะ
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดกันไป

ส่วนอีกสองคันเนี่ยเป็นรถเก๋งโตโยต้าวีออสค่ะ
พังเสียหายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีรถเก๋งโตโยต้า ซี เอช อาร์ ถูกชนท้ายเสียหายอยู่ด้วย
ส่วนห้าทุ่มที่ผ่านมาค่ะนายนรงชัยพรมประเสริฐ
เฟอร์นิเจอร์วัยยี่สิบแปดปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนบนถนนปฐุมธานีนนทบุรีนะคะ
จะกลับบ้านในหมู่บ้านปฐุมวิเลจที่อยู่ห่างไปหกร้อยเมตร
เสียหลักค่ะพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าในตำบลบางปรอก
อำเภอเมืองปฐุมธานีเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
สภาพศพก็มีเลือดออกแล้วก็ที่ศีรษะเนี่ยเป็นแผลชะกันเลย
วกกันน็อกสวมใส่อยู่นะคะแต่กระเด็นไปตกเลนขวาสุด
ก็คือชนแรงมากอะค่ะมีรถมอเตอร์ไซค์คาวาซากิ
สภาพเสียหายเล็กน้อยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เจ้าหน้าที่ได้นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้ว